วันนี้นะคะเราขอเริ่มกันที่คุณแม่สุดสตรองค่ะ

เพราะว่าคุณนุ๊กเนี่ยตอนนี้เนี่ยเธอป่วยเป็นมะเร็งต่อมไทรอยด์นะคะ
ออกจากโรงพยาบาลปุ๊บเนี่ยไม่รอช้าจ้ะลุยงานต่อทันทีเลยค่ะ

แต่ที่เห็นจะสตรองมากกว่านั้นก็ตรงที่
ระหว่างการรักษา สี่ วัน สาม คืน
อัดคลิปช่วงเวลาแห่งความทรมานในการรักษา

ห้องเนี่ยต้องมีฉากตะกัวกั้น
ไม่สามารถเจอผู้คนได้นะคะ
แล้วก็ให้แฟนคลับนั้นได้ดูผ่านทางช่องยูทูป
อัดคลิปทั้งหมดเนี่ยให้แฟนคลับนั้น
เราลองไปดูบาง ช่วงบางตอนกัน จะมีอยู่สองแคปซู
แต่เม็ดเล็กๆเหมือนเม็ดยาแก้ปวดอะไร คนไข้พร้อมไหมครับ มันเป็นยาครับ
เป็นยาเป็นเม็ด ตื่นเต้นดีค่ะ เทเข้าปากได้เลยนะเขย่าเขย่านิด อันนี้เราก็เทได้เลยใช่ไหม ใช่ ค่อยสบาย

นอกจากแบบปวดตรงนี้ใช่ไหมคะในส่วนของ ต่อมน้ำลาย
ก็จะมาเจ็บตรงช่วงนี้ ช่วงที่เราผ่า
เราจะรู้สึกได้ว่าแบบเราอยากจะอาเจียน
วันนี้ก็เป็นเช้าวันที่สามนะคะ
แต่คงไม่ได้พูดอะไรเยอะ เพราะว่า วันนี้อยู่ๆก็ไม่มีเสียง
กลับบ้านได้แล้ว ดีใจมากเลยนะคะ นี่ไงนะคะ
เห็นคลิปแล้วก็ใจชื้นขึ้นมาบ้างนิดนึง
เพราะว่าดูคุณนุ๊กเองเนี่ยก็ยังสดใสยังมีกำลังแรงใจที่จะแบบว่าสื่อสารกับแฟนด้วย
รักมากเลยเนาะพี่นุ๊กนะทั้งสดใสทั้งเข้มแข็งแล้วก็กำลังใจดีมากเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอันนี้เขายุคเก้าสิบใช่ไหมมาดูวัยรุ่นยุคเก้าสิบที่โด่งดังมากอีกคนหนึ่งละกัน
พี่นิ้งกุลสตรีคนนี้ค่ะหลายคนก็ให้ความเป็นห่วงเหลือเกิน

ใช่ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูพี่นิ้งกันหน่อยนะคะ
เพราะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะเจ้าตัวนั้นโพสต์อัปเดตอาการป่วยของตัวเอง
ตอนแรกนึกว่าเป็นประจำเดือนแต่ความจริงค่ะประจำเดือนเนี่ย
มาไม่ครบนะคะเกือบปีแล้ว
ค่าความเข้มข้นของเลือดนั้นตกอย่างรวดเร็วค่ะ
จาก สามสิบสาม เนี่ยเหลือ ยี่สิบ นะคะ ซีด
มีอาการซีดคุณผู้ชมดู แล้วก็เพลียมากๆเลย ค่ะ
แต่ในความโชคร้ายค่ะก็ยังมีความโชคดีนะคะ
ที่อยู่โรงพยาบาลสบายใจค่ะ
พร้อมกับบอกว่าอาจารย์หมอสอนให้นิ้งมีสติ

ต่างก็ส่งกำลังใจให้พี่นิ้งต่อสู้กับโรคที่เป็นอยู่

พอเราเห็นแบบนี้เองนะคะหลายคนก็ทั้งตกใจ
แล้วก็อยากจะส่งกำลังใจไปให้จริงเนาะ

พี่นิ้งทั้งพี่นุ๊กเลยนะคะเข้มแข็งนะคะ
เชื่อว่าทั้งคู่กำลังใจดีแล้วก็คิดบวกมาก